สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ
จะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีนะคะที่ดวงดีในเรื่องของการงาน
โดยเฉพาะงานออนไลน์ค่ะสำหรับราศีแรกนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะดวงชะตาของคุณมีความผูกพันกับราหูค่ะ
เนื่องจากในขณะนี้ราหูทับอยู่ในดวงชะตาของคุณ
ซึ่งในทางโหรศาสตร์นะคะลาหูจะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับงานออนไลน์
หรือว่างานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะเพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีเมษทำงานแนวนี้อยู่นะคะ
รับรองว่าปังทั่วหน้าค่ะส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำเข้าส่งออกหรือว่าทำงานในองค์กรระหว่างประเทศ
ก็มีโอกาสที่จะแจ้งเกิดมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
เรียกได้ว่าดวงปังหนักมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ค่ะ มีอีกงานหนึ่งค่ะ
ที่ชาวราศีกรกฎทำแล้วดีนะคะนั่นก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปค่ะ
คือเหมือนกับว่าคุณไม่ใช่ผู้ผลิตเองซื้อมามาทำกำไรแล้วก็ขายออกไป
แบบนี้ก็ถือว่าดีมากมากเลยนะคะ ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะ
ที่ดวงปังจัดหนักความสำเร็จจัดเต็มนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาโดดเด่นค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีมังกรที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่ในขณะนี้
จะมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรได้ผลประกอบการที่ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนชาวราศีมังกรที่ทำงานประจำเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์หรือว่างานต่างประเทศ
อันนี้ก็ถือว่าดีค่ะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะติดอยู่นิดนึงค่ะตรงที่ว่าในช่วงนี้ดวงของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่
โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ใหม่ๆนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ
ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะงานจะเหนื่อยนะคะเพราะว่าคุณจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับตัวเข้ากับการทำงาน
เข้ากับสิ่งใหม่ใหม่งานใหม่ใหม่นั้นนะคะแต่สักพักหนึ่งงานจะลงตัวค่ะ
และความสำเร็จก็จะตามมาในภายหลังนั่นเองค่ะ หากใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีผู้โชคดีนี้ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ
เพราะว่าในวันนี้หมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงปังให้งานออนไลน์พุ่งยอดขายรุ่งสุดยอดมาฝากกันค่ะ
เครื่องมือการทำมาหากินของคนที่ทำงานออนไลน์นั่นก็คือคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือใช่ไหมคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณตั้งหน้าจอไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจอมือถือของคุณนะคะ
เป็นภาพมงคลค่ะหากใครที่อยากจะให้ความเจริญรุ่งเรืองมาเยือนในชีวิต
ขอแนะนำว่าให้ตั้งเป็นรูปภาพม้าแปดตัวที่กำลังวิ่งอันนี้จะดีมากเลยค่ะ
ถ้าใครทำการค้าการขายทำธุรกิจหมอไก่ขอแนะนำให้คุณตั้งรูปภาพหน้าจอมือถือ
หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณเป็นรูปเรือสัมเภาที่กำลังลอยลำอยู่บนทะเลนะคะ
อันนี้จะดีเช่นกันค่ะ หรือว่าถ้าใครจะเน้นในเรื่องของการเงินโชคลาภและผลประโยชน์โดยเฉพาะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณตั้งภาพหน้าจอเป็นรูปทะเลอันกว้างใหญ่ค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ